ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของวงการสงฆ์กันหน่อยนะครับ
ก็คงไม่ต้องอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจอะไรกันเยอะแล้ว
เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ข่าวสารของพระพิสุขสงฆ์
ที่ทำไม่ดีเนี่ยพอมีออกมาผมเชื่อว่าทุกคนแยกแยะได้

วงการสงฆ์พระพุทธศาสนาของเราก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม

วันนี้มีหลายเหตุการณ์ครับท่านผู้ชมครับ
โดยหนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชนี่ฮะ
นี่เป็นคลิปของพระสงฆ์รูปหนึ่ง

ขณะกำลังวีดีโอคอร์พูดคุยกับศรีกานะฮะ

สำเร็จความไคร้ด้วยนะฮะ
แล้วก็มีข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์ของพระรูปนี้เนี่ย

ไลน์ไปชักชวนให้หญิงสาวมาร่วมหลับนอนที่วัด

ที่มีการนัดหมายให้ศรีกาออกไปเจอที่ฝ่ายแห่งหนึ่ง
แล้วก็จะขอมีเพศสมพันธ์ในห้องน้ำ
แต่ไม่ได้ปรากฏข้อความว่าศรีกาคนนี้ตอบรับคำชักชวนหรือไม่นะครับ
แล้วก็มีคลิปกับข้อความพวกนี้
เผยแพร่ออกมาในสังคมออนไลน์
ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะถึงพฤติกรรม

สร้างความเสื่อมเสียให้กับศาสนามาก

ก็คือพระบุญชิตฐานิสโร
หรือว่าหลวงวีอายุหกสิบสามปี

ในตะบนชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครราช

ทหารชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย

ค่ายวัชิราวุฒินครศรีธรรมราช

ให้กับทางเจ้าวาดวัดทราบ

ท่านก็นิมนต์พระ

ที่อยู่ในข้อความมาสอบถาม

เขานี่แหละคือคนที่อยู่ในคลิปเองยืนยัน
ใช่นะอ้างว่าสาเหตุ

มีความอดทนอยู่ในศีล

ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ
ก็เลยถูกจับศึกไปเรียบร้อยครับตอนนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะครับเพราะว่า พฤติกรรมของนายบุญชิตเนี่ยคือผิดวินัยสงฆ์แต่ว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ย

อนาจารย์หรือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์

ลาศิกขาเสร็จก็เลยปล่อยตัวไป

ชาวบ้านป่าค่ายหมู่๒
ตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทย

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่า
ก็บอกว่าอยากจะให้เจ้าอาวาสเนี่ย

พฤติกรรมคือนั่งรถเก๋ง

แล้วก็ยังเนี่ยส่งค่างวดรถเก๋ง

เหมือนช่วยผ่อนรถให้อะบางงวด

ของที่วัดนะคือคาดว่าน่าจะเป็นรถของศรีกา

เป็นประจำเลยครับนายสกุลคงปันนาอายุห้าสิบเจ็ดปีอดีต
ผู้ใหญ่บ้านป่าคายหนึ่งในแก่นำของชาวบ้าน
ก็บอกว่าหลังจากชาวบ้านรู้พฤติกรรมไม่เหมาะสมของเจ้าอาวาสรูปนี้
แล้วก็จะไม่เอาเงินเป็นแสนเลยที่ได้จากการทำบุญผ้าป่าสามัคคี
สร้างสาราการประเรียนเมื่อเดือนก่อนเข้าบัญชีของวัด
เพราะกลัวว่าเจ้าอาวาสจะเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิด

ขับไล่เลยให้ออกจากวัดไปเลย

ต่อมาพระครูพิบูลธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอนครไทย

รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ
ก็จะนำกลับไปพิจารณาว่าจะดำเนินการยังไงต่อ
แต่ชาวบ้านยืนยันว่าจะให้เจ้าคณะตำบลห้วยเฮียเขตหนึ่ง
พ้นจากวัดป่าคายภายในวันนี้ค่ะ อืม อ่า
มาดูอีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเคยพบเห็นไหมฮะ
เพราะว่ามีชาวบ้านที่เขาไปร้องเรียนนะครับ

มีชาวบ้านร้องเรียนไปยังพระครูพิบูลธรรมวงศ์
เจ้าคณะอำเภอนครไทยนะครับท่านก็มอบหมายพระเลขานุการไปตรวจสอบนะครับ
ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะฮะหลังจากที่ มี เรื่องของ
ฝ่ายปกครองนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ
จังหวัดรัชบุรีเนี่ยแล้วก็ต่อชะดออำเภอบ้านโป่งด้วยนะครับ
มนต์พระสงฆ์สิบเจ็ดรูป ที่พบว่าไปบินทบาทในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
เพื่อมาสอบถามข้อเท็จจริงหลังจากที่พบการประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ไปยืนบินทบาทฮะคือยืนบินทบาทเนี่ยไม่เท่าไหร่คุณเขียนมาสอน
แต่เวียนเทียนอาหารกับพ่อค้าแม่ค้า พอชาวบ้านเขาซื้อกับข้าวแกงถุงข้าวถุง
มาใส่บาทก็เอาไปให้พ่อค้าแม่ค้ากลับไปขายต่อ เวียนเทียนอยู่อย่างนี้นะครับ ค่ะ
ก็เลยมีคนไปร้องเรียนนะครับก็เลยมีการนิมนต์พระมานะครับ
จากทางอำเภอนะครับเพื่อมาว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็สิบเจ็ดรูปเนี่ยนำไปตรวจปัสสาวะนะครับก็เจอสารเสพติดนะฮะ
ในร่างกายด้วยนะครับหนึ่งรูปมีปัสสาวะเป็นสีม่วง
นี้ก็ลาศิกขาไปนะครับ ในอำเภอบ้านโป่งบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งได้รับเรื่องร้องเรียนถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่เวียนอาหารบิณฑบาตกับพ่อค้าแม่ค้า
เลยประสานฝ่ายปกครองให้ลงพื้นที่จัดระเบียบเพราะไม่เป็นไปตาม วัดปฏิบัติของพระสงฆ์ที่ควรปฏิบัตินะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ไปทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับไม่ได้ดำเนินคดี
แต่พบว่าหากพบว่ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกก็จะต้องถูกดำเนินคดีอีกแน่นะฮะในภายหลังนะครับ